มาดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

หรือว่าเรียกว่าบัตรคนจนในการเอาไปซื้อของ
ใช่แล้วร้านเนี่ยร้านที่เปิดเครื่องเปิดรับบัตรเนี่ยนะคะ

เพราะว่าร้านทงฟ้าที่เชียงใหม่เขาขึ้นป้ายเลยคุณผู้ชม
บอกพฤษภานี้เนี่ยใครที่มารูดบัตรเนี่ยนะ
ชาร์จเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ในการซื้อสินค้า ที่เชียงราย
ที่เชียงรายเชียงรายใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
กระทรวงพาณิชย์บอกว่าไม่เอาไว้แน่
แล้วก็ล่าสุดร้านนี้ที่เชียงรายออกจากโครงการไปแล้ว

จะทำแบบนี้จะซ้ำเติมคนจนแบบนี้ไม่ได้

โดยเรื่องนี้นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคเนี่ย
ก็พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันด้วย
บอกว่าร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการทงฟ้าประชารัฐเนี่ยนะ
ไม่สามารถที่จะเรียกเก็บเงินเพิ่มเติม
จากการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อยได้
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเก็บเงินเพิ่มเขาคิดได้ยังไงคะ
เออนั่นน่ะสิเพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงไม่สามารถเก็บเพิ่มได้
เพราะว่าสินค้าที่ซื้อมาขายมีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในสินค้าแล้วไง
แล้วทางร้านไปขอคืนภาษีซื้อจากกรมสรรพากรได้อยู่แล้วไง

จะมาชาร์จเพิ่มกับคนผู้บริโภคไม่ได้

กรมบัญชีกลางก็มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง
ก็เลยไม่ได้เป็นการเพิ่มต้นทุนไม่ได้เป็นภาระของร้านค้า
ดังนั้นถ้าเกิดว่าพบนะว่าร้านไหนผิดหลักเกณฑ์เนี่ย
โดนถอนออกจากการเป็นร้านทงฟ้าประชารัฐ
หากกระทำความที่ทำความผิดนะครับคือผิดคือว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่
ทางกรมการค้าภายในได้กำหนดให้มีการตั้งร้านค้าประชารัฐ
ว่าห้ามเก็บนะครับค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่ม
หรือห้ามเก็บข้อเท็จจริงต่างเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการผิดเงื่อนไข
ส่วนในกรณีของทางกระทรวงการคลังเอง
ก็มีคนบอกว่ามีค่าใช้จ่ายซึ่งความจริงก็ไม่ใช่อยู่ดี

ก็ได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเครื่องรับชำระเงิน
ส่วนทางกระทรวงพาณิชย์ก็พบแล้ว
ร้านค้าที่เรียกเก็บเงินจากการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพิ่มร้อยละห้าดูสิป้ายเขาเขียนบอกไว้ไง
แจ้งให้ลูกค้าทราบตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปทางร้าน
ขอเก็บเงินจากบัตรรูดร้อยละห้า

บอกว่าที่เขียนป้ายติดไปน่ะรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าได้ติดป้ายเรียกเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวจริง
ก็แจ้งลาออกจากโครงการที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย

นะครับเมื่อกี้เขียนบัตรสองร้อยเก็บ
บัตร สามร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรก็ว่าไปนะ
ชนเขาก็ได้งบในการใช้จ่ายต่อเดือนไม่กี่บาท๓๐๐บาท

แต่เขาก็รับผิดชอบนะออกจากโครงการแล้วนะฮะ